นี้คุณผู้ชมก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับได้เหมือนกันนะคะ
แล้วปรากฏว่ามีชายชะกันสองคนเดินตามมา

ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้สูบบุหรี่เท่านั้นแหละ
ทำร้ายซะงั้น แล้วหลังจากนั้นนะชายฉกรรจ์สองคนมันก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งวันเมื่อวานนี้นะคะ
อยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตทหน้าหมู่บ้านเดอะทรัสที่ถนนแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ
ทีมข่าวเนี่ยไปเจอกับคนเจ็บนะที่โดนรุมทำร้ายเนี่ย
ชื่อว่านายพัฒนนอายุสามสิบเจ็ดปีก็เล่าเรื่องราวให้ฟังค่ะ
บอกว่าตอนนั้นผมกับภรรยาก็ออกมาจากบ้านบ้านผมก็อยู่แถวแพร่กษานี่แหละ
แล้วก็แวะไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มแล้วภรรยาผมเนี่ยไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
ทีนี้พอผมทำธุระเสร็จก็ทำธุระในห้องน้ำเสร็จก็เดินออกมา
แล้วก็มาเจอชายชะกันนี้ทีนี้เดี๋ยวให้คุณพัฒนนท์เนี่ยเล่าให้ฟังซิ
ว่าพอเจอชายชะกันเขาพูดว่ายังไงบ้างและคุณพัฒนนท์ได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างค่ะ
พอเข้าน้ำเสร็จปุ๊บออกมาเจอผู้ชายสองคนลงจากมอไซค์มา
มาทำทีขอขอไฟแชคต่อบุหรี่ ผมบอกผมไม่ได้สูบ
ก็คือว่ามาเข้ามาต่อยผมด้านหลัง แล้วผมก็ล้มไปแล้วก็กระทืบ
ทีนี้แต่เขาเล่นที่หน้าอย่างเดียวเลย ผมก็เลยได้แต่ได้แต่เอามือกัน
กันหน้ากันหัวไว้ ได้ก็คือตรงช่วงกรามเนี่ย แล้วพี่ได้ได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้าง
ระบมอยู่ครับแล้วต้นคอ แล้วมีแขนที่ว่าลอง กันเขาเตะครับ
จากเราเตะหน้า พอเข้า น้ำเสร็จ ปุ๊บออก มา เจอโอ้โหหน้าเอ่ย กรามเอ่ย แขนเอ่ยเนี่ย
เขาก็โดนไปก็ยังระบมอยู่นะคะทีนี้พอโดนแบบนี้แล้วเนี่ย
เขาก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มก็เห็นว่าผู้ชายสองคนเนี่ยนะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่หน้าปั๊มมาดักรอหน้าห้องน้ำ
แล้วก็มาเป็นภาพลงมือทำร้ายคือไม่ได้หวังเอาทรัพย์สินนะ
เหมือนกับต้องการที่จะแบบล้างแค้นชกต่อยแล้วก็ไปอะค่ะ ครับ
ทีนี้ตัวคนเจ็บเขาก็ยืนยันนะบอกว่าผมเนี่ยไม่เคยไปมีเรื่องกับใคร
แล้วพอดูหน้าแล้วผมก็ไม่รู้จักหรอกผู้ชายสองคนนี้
เบื้องต้นไปแจ้งความไว้แล้วค่ะคุณผู้ชมที่สพบางปู
ให้ตำรวจเนี่ยตามตัวมาหน่อยจะได้รู้ว่า สาเหตุเนี่ย
มันมาจากปมที่ไม่มีไฟแชคให้เขาจริง
มันไม่ใช่หรอกมันน่าจะมาจากเรื่องอื่นนะคะ
ทีนี้ พันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันสุวรรณเอ่อ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบางปูเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้
เกี่ยวกับคดีนี้เนี่ยนะคะบอกว่ามอบหมายให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่
ให้ไปแกะรอยจากภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุในปั๊ม
แล้วตอนที่คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์หนีให้ไปดูด้วยว่าหนีไปทางไหน
ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุป้ายทะเบียนของรถได้
แต่ก็เชื่อว่าน่าจะตามตัวคนร้ายมาได้เร็วๆนี้ส่วนสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยตำรวจเขาก็มุ่งปมไปที่เรื่องของการขี่รถขับรถปาดหน้ากันหรือเปล่าแต่เป็นไปได้ว่าฝั่งคนเจ็บเนี่ยอาจจะไม่รู้ไงว่าไปปาดที่บริเวณไหน อันนี้ประเด็นหนึ่งนะ ครับ
กับอีกประเด็นนึงค่ะอาจจะเป็นการทำร้ายผิดตัวหรือเปล่า
ถึงขั้นมีการแบบมาดักรอจะก่อเหตุเนี่ย
ทีนี้ฝั่งคนเจ็บเขาก็บอกนะหลังจากเกิดเหตุผมก็ยังงงว่าคนร้ายเป็นใคร
เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปมีเรื่องขัดแย้งกับใครไม่ได้ทะเลาะกับใครมาก่อน
มันรู้สึกไม่โอเคแล้วตอนนี้ชีวิตผมน่าจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่ายังไม่รู้ประเด็นที่ผมถูกทำร้ายเลยว่ามาจากเรื่องอะไรกันแน่
อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตามตัวคนร้ายแล้วก็ผมจะถามหน่อยสิ
ว่ามาทำผมทำไมสาเหตุมาจากอะไรแล้วก็อยากให้ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ ครับ